มาต่อกันที่นักหวดเยาวชนไทยในโครงการ แอร์เอเชียบินสู่ฝันปีที่ เจ็ด
ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้สองประเภทในการแข่งขันที่มาเกาะค่ะ
ที่เขตบริหารพิเศษมาเก๊าวันสุดท้ายนะคะในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศค่ะ
นพดลน้อยกอนะคะมือเจ็ดของรายการชาวไทยวัยสิบแปดปี
เสียเซตแรกไปก่อนนะคะ แต่สุดท้ายพลิกสถานการณ์กลับมาชนะเฉินย่านเฉิน
มือห้าของรายการจากไต้หวันไปสองต่อหนึ่งเซต
สกอร์ สี่ต่อหก หกต่อสี่ และ หกต่อสาม
ก็เลยทำให้เจ้านบคว้าแชมป์ที่สองในปีนี้
ต่อจากแชมป์ประเภทชายคู่ที่ฮ่องกง
ซึ่งณตอนนั้นจับคู่กับไมเคิลมัธยมจันทร์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
สุภาพิษเกลือรำนะคะมือหนึ่งของรายการชาวไทยก็
ชนะ มือสี่ของรายการจากจีนไป สองต่อหนึ่ง เซต
หกต่อสาม หกต่อเจ็ด ไทรเบรก ห้าต่อเจ็ด และ สามต่อหก ก็เลยทำให้น้องแอนนาวัย สิบหก ปีได้เพียงแค่รองแชมป์
ผลงานของนักหวดเยาวชนไทยนะคะก็ได้มาสองประเภทในการแข่งขันแอร์เอเชียบินสู่ฝันปีที่เจ็ดครั้งนี้นะคะ
ได้จากชายเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่ค่ะ
เพชรสาเกตเกียรตินาวีพบกับหนึ่งตรการเอ็กซิดิคอนยิมพิกัด หกสิบหก กิโลกรัม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ